พระเมรุมาตรบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ

ซึ่งเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศอย่างสูงสุด
แต่ละขบวนนั้นเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

ขบวนพระบรมราชอิสริยยศในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษ ริ้วขบวนที่หนึ่ง
จะเชิญพระโกรธทองใหญ่ลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ประดิษฐานบนพระยานมาตรสามลำคาญ
ซึ่งเป็นยานที่มีคานหามขนาดใหญ่
ทำด้วยไม้จำหลักลวดลายลงรักปิดทอง
มีพนักโดยรอบสามด้าน

จึงเรียกว่าพระยานมาศสามลำคาญ
อันเชิญพระโกรธทองใหญ่ออกจากพระบรมมหาราชวัง
ผ่านทางประตูศรีสุนทรซึ่งเป็นประตูชั้นใน
และประตูเทวาพิรมเพื่อตั้งริ้วขบวน

ริ้วขบวนที่หนึ่งหลักจะประกอบด้วยทหารกองเกียรติยศ
เครื่องราชอิสริยยศ ราชนิกูล ข้าราชบริพาร
เคลื่อนตามสัญญาณกลองโดยใช้เส้นทางถนนมหาราช
เลี้ยวเข้าสู่ถนนท้ายวัง มุ่งไปยังถนนสนามชัย
ริ้วขบวนที่หนึ่งจะรวมกับริ้วขบวนที่สอง
ที่ตั้งรออยู่บริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ
จากนั้นเชิญพระโกรธทองใหญ่เทียบเกรินบันไดนาค
ขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรสหมายเลข เก้า
เป็นราชรสทรงบุษบกทำด้วยไม้แกะสลักทั้งองค์
ลงรักปิดทอง ประดับกระจก มีเกลินลดหลั่นกันห้าชั้น
ที่จอดอยู่บริเวณวงเวียนหน้ากรมการรักษาดินแดน
เพื่อยาตราขบวนแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่ซึ่งเป็นริ้วขบวนที่สอง
ในขบวนหลักจะมีกระบวนกองทหารนำราชรสพระนำ
พระมหาพิชัยราชรสทรงพระบรมศพ
และกระบวนกองทหารตามยาตราขบวนไปบนถนนสนามชัย
เข้าสู่ถนนราชดำเนินในผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม
ศาลหลักเมืองและศาลดีกาเข้าสู่ท้องสนามหลวง
เมื่อเข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวงฝั่งหน้าสารดีกา
เหล่าขบวนทหารขบวนพระราชอิสริยยศเชิญพระโกรธทองใหญ่
ลงจากพระมหาพิชัยราชรส โดยเกลินบันไดนาค
ประดิษฐานพระโกรธทองใหญ่บนราชรสปืนใหญ่
ที่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่เพื่อตั้งริ้วขบวนที่สาม
ในราชวัฒน์พระเมรุมาตร อัญเชิญพระโกศพระบรมศพ
โดยราชรสปืนใหญ่เวียนพระเมรุมาตร
โดยอุตราวัดหรือเวียนซ้ายสามรอบ
รวมระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตรต่อรอบ
จึงเทียบราชรสปืนใหญ่ที่เกินบันไดนาคพระเมรุมาตร
พระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานณพระจิตกาธาน
ประกอบพระโกรธจันทร์บนพระเมรุมาตร
เป็นอันเสร็จพิธีอัญเชิญพระบรมศพออกสู่พระเมรุมาตร